มาดูต่อเลยนะคะคุณผู้ชมลักษณะคล้ายกันค่ะ
สองกลุ่มเขาตีกันนะคะนี่งานบวชเลยนะคะ
คืองานบวชเนี่ยต่างจังหวัดก็จะมีแห่วงแตรใช่ไหมคะ
ฮิตเลยรถแห่ตอนนี้กำลังฮิต ดนตรีมาแห่หน้านาค
ปรากฏว่าดนตรีต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้คู่กับคนตีกันค่ะ
สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเจ้าถิ่นฝ่ายหนึ่งต่างถิ่น

ครับผม แต่ตอนนี้นะครับเนาะ เออไม่ได้มีปัญหากันแบบเชื่อเอง
สงสารเจ้าภาพจับใจค่ะ
ดนตรีจบปุ๊บมันกลูเข้าตะลุมบอลกันแบบนี้ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในงานพยายามห้ามแต่ก็ไม่หยุดแต่ก็ไม่ฟังนะคะ
สุดท้ายได้ยินเสียงปึ้งนะเห็นไหมจังหวะนี้ค่ะปาระเบิดปิงปองใส่กันด้วย
มีวัยรุ่นชายอายุยี่สิบปีได้รับบาดเจ็บนะคะหัวแตกนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในงานบวชที่บ้านหนองหลุบตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เราไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยเข้าไปว่าจ้างรถแห่ดนตรีคณะหนึ่ง
ลักษณะคือเป็นแตรวงค่ะ มาบรรเลงหน้า ในขบวนแห่นาคซึ่งระหว่างที่รถแห่ออกมาจากบ้านเจ้าภาพได้สักประมาณกิโลเดียว ครับ
กิโลเดียวก็เสียวได้ สุดท้ายค่ะวัยรุ่นต่างถิ่นเข้ามาเต้นกันในขบวนแห่นาค
เริ่มเปิดศึกวิวาทสาวหมัดชกต่อยคว้างปาระเบิดปิงปองใส่กันจากนั้นวัยรุ่นเจ้าถิ่นพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะเบื้องต้นเจ้าภาพเนี่ยเขาบอกว่าผมเดือดร้อนนะ
ก็ต้องไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ไปพังงานเขา
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสุดท้ายไม่แน่ใจดิฉันว่าจะได้บวชนาคเสร็จไหม
เสียดายงานเขานะ เห็นไหมงานบุญทีไรจุดจุดจุดทุกทีเติมเอาเองนะฮะ
เดี๋ยวนี้ดนตรีคู่กับคนตีไงไม่แน่ใจว่ามันร้าวอารมณ์หรือเปล่านะ